คนเป็นภรรยาเนี่ยบอกเลยสามีต้องเทิดทูลไว้นะจ๊ะ

และที่สำคัญนะคะภรรยาก็ต้องมีแบบโมเมนต์น่ารักกิ๊กให้ด้วย

ถูกต้องค่ะพี่เบ้นกับพี่มิ๊กนะคะ

มันจะได้เห็นภาพนี้เนาะวันๆเนาะ ห้าปี
ด่ากันถูก พี่บอกห้าปีกูเพิ่งเคยเห็นนี่ ห้าปีกูเพิ่งเคยเห็น

แต่งงานกันมามีลูกนะเออนะคะ

เลยขอเก็บไว้หน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

กับความหวานของคู่นี้นะคะแต่ทำเอาสนุกก็ขำตรงที่นี่มีเสียงภาคว่านานมาแล้วนะ
ไม่ได้เห็นโมเมนต์ คุณผู้ชมค่ะที่ผ่านมาก็มีแต่โมเมนต์แบบ ห้าปีนะ
เขานี่เขาพูดนะมีแต่ด่ากันอะเออเป็นธรรมดาใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
มิ๊กเนี่ยคู่นี้บอกเลยสามีภรรยาก็เป็นแบบลิ้นกับฟันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมเหล่าชาวเน็ตค่ะเห็นคลิปนี้แล้วนอกจากจะเข้ามาแซวในความหวานทั้งคู่แล้วนะยังยุอีกว่าอ้าวของเรามงสามมาใช่ไหมอันนี้ ลูกสามลูกสี่ต้องมาแล้ว เออนะคะ ว่าไง อา เอ อ